อีกหนึ่งข่าวพี่ตายสายทาน

เพราะว่าหลอกมาสิบปีเลยทีเดียวพี่แจ๊ค

ก็ยังอีลุงตุงนังอยู่เลยนะคะคุณจร
ก็คราวนี้ค่ะพี่ตายสายทานโพสต์เองเลย
ว่าที่ผ่านมาสิบปีคบกับผู้ชายคนนี้

แล้วปรากฏว่าเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า
เขาจดทะเบียนกับเมียคนอื่น
แล้วมีลูกสองคนแล้วแล้วจดทะเบียนลับ
พูดง่ายผู้ชายมีเมียอยู่แล้ว
มีลูกแล้วด้วยจดทะเบียนสมรสแล้วด้วย

ก็คือหลอกไงหลอกก็คือมาเอาเงินกับพี่ตายมาเกาะความดัง

อีกฝ่ายเมียที่บ้านเนี่ยรู้ไหม?

เขาเลยไลน์แฉกันแบบว่าคุยกันวุ่นวายมาก
ซึ่งพี่ตายบอกว่าพอรู้ก็ตกใจ

ปรากฏว่าพอจะไปบวชคือคืนก่อนไปบวช

ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเราก็โทรติดตามคุณตาย
เราก็โทรหาคุณจรก็สายไม่ว่างคุณผู้ชมยกเลิกไปแล้วนะคะ
ส่วนผู้จัดการของพี่ตายก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้ดูแลทั้งคุณตายคุณจรก็ไม่ดูแลทั้งสองคนแล้วค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ไม่แน่นะวันนี้พี่ตายอาจจะออกมาพูดนะคะ

คือพี่ตายสายทานเนี่ยเป็นนางเอกที่ชื่อดังมากเลยนะในสมัยก่อนเนาะ
แล้วก็พอผ่านมาเนี่ยเธอก็ผ่านตัวเองมาทำกู้ชีพกู้ภัยด้วย

ละครประปรายให้ได้ติดตามกันบ้างมีงานอีเวนต์นิดหน่อย
แต่ว่าพอมาเจอแบบนี้ดิฉันสงสารเลยนะ

หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรทำไมต้องหลอกผู้หญิงคนนึงขนาดนี้หรอก
เขารักไม่พอนะคุณไปทำร้ายผู้หญิงอีกคนนึงด้วยแล้วลูกของคุณอีก
ถ้าเป็นตามจริงอย่างที่พี่ตายมีการชี้แจงไว้ในเฟซบุ๊กนะ
เป็นกำลังใจให้พี่ตายให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ให้ได้
แล้วก็หวังว่าตาสว่างไม่ต้องเปิดทางให้อะไรกลับมาหาเรา